หน้าเหตุการณ์ที่มีคนไปเจอเด็กทารกนอนอยู่กลางถนน

แล้วก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คประกาศตามหาแม่ของเด็กด้วย
ว่าใครทำลูกหล่นเอาไว้ให้ตามไปเอาด้วยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยตามตัวไปเจอแม่
เขาบอกแบบนี้ว่าเขาเนี่ยซ้อนรถจักรยานยนต์ไปเที่ยวงานกาชาติ
ระหว่างทางคือเมาแล้วง่วงหลับไป

วนกลับมาหาก็ไม่เจอแล้วนะฮะ

เลยจริงๆนะเพราะปกติเราจะได้ยินว่ามีลูกเมื่อพร้อมใช่ไหม แต่เนี่ยคนเป็นแม่ปล่อยให้ลูกตกไปได้ตัว เองหลับ ใช่ฮะ คือ ลูกเขาคงไม่อยากตกอะเดินแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าแม่พร้อมหรือเปล่าแ ต่ทำไมถึงเอาลูกสี่เดือนไปเที่ยวงานกาชาดทำไมตัว เองถึง ไม่รู้เมาหรือเปล่าแล้วหลับถึงขนาดตัวเองทำลูกหล่นตอนไหนก็ไม่ทราบว่าลูกหล่นตอน อ๋อ ค่ะ อืม
ไหนนะฮะนี่ครับอันนี้คือแม่ของเด็กที่มีคนไปเจอเนี่ยสภาพน้องเนี่ยตอนแรก
คนที่เห็นนึกว่าอายุสักสองเดือนเนอะ

ตอนนี้แม่เขาก็ติดต่อไปดูอาการลูกชาย
ที่โรงพยาบาลนั่นแหละแล้วก็บอกว่าอุ้มลูกเนี่ยซ้อนรถจักรยานยนต์ไปงานกาชาติตอนแรกเขาพูดว่าเขาซ้อนแล้วบางจังหวะก็บอกว่าเขานั่งตรงกลางแต่ก็ไม่รู้ใครขี่ใครซ้อนข้างหลังอีกทีหนึ่ง นะแต่เขาเมามาเมาแล้วเขาง่วงเขาหลับ เออ

ก็ไม่รู้พอให้คนขี่รถวนกลับไปอ้าวไม่เจอลูกแล้วนะฮะเนี่ยฮะ
สงสารเหลือเกินเด็กคนนี้อายุสี่เดือนเท่านั้นต้องให้น้ำเกลือเลยนะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งที่สาแก้ว
เขาก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คประกาศตามหานะฮะนี่นะฮะ
ท่านใดทำเด็กทารกเพศชายหล่นไว้กลางถนนบริเวณหน้าสารกลาง
ตอนนี้เด็กอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดสาแก้ว โอ้คุณเหมือนกับกระเป๋าสตางค์หล่น
เหมือนโทรศัพท์มือถือหล่นประกาศแบบนี้แต่คือเด็กสี่เดือน
เป็นสิ่งของไปเลยอะแล้วมันโชคดีตรงที่ว่ามันไม่มีรถขับมาทับเด็กไง
นะฮะเด็กปลอดภัยนะฮะจนกระทั่งมีกู้ภัยก็มีการโพสต์ภาพเด็กทารกคนนี้
อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะพร้อมแจ้งว่าจุดที่พบร่างของเด็กเนี่ย
อยู่บนทางหลวงสายสามสิบสามถนนสุวรรณสอนสะแก้วอรัญญประเทศ
กู้ชีพกู้ภัยของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาแก้ว

ชาวบ้านเนี่ยเป็นคนเจอเด็กคนแรกแล้วบอกกับกู้ภัยว่า
เขาเนี่ยนะก็ขี่รถจะไปเที่ยวงานกาชาติ
ก็คือเส้นทางสวนกันกับแม่ของเด็กแหละนะ
แต่พอผ่านสารกลางไปเอ้าอะไรอยู่บนถนน
พอเข้าไปดูอ้าวเป็นเด็กทารกนะฮะอยู่บนถนนก็เลยวนกลับไป
ตอนนั้นมันมีรถคันหนึ่งขับตามมาเกือบจะทับเด็กอะคุณ
เกือบจะทับแต่ว่ารถคันนั้นเขาหักหลบแล้ว
คร่อมเด็กไปและเด็กอยู่ใต้ท้องรถแล้วอะครับ
แต่ด้วยความที่เด็กตัวเล็กมากก็เลยสามารถรอดไปได้
สุดท้ายเขาก็เลี้ยวกลับมาแล้วก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่
ตอนนี้เจอตัวแม่แล้วนะฮะเจอตัวแม่ของเด็กแล้ว
แต่ว่าไม่รู้ว่าหลังจากนี้ก็ต้องมีการสอบสวนกัน
ว่าแม่เขามีความพร้อมในการดูแลลูกเขาจริงหรือไม่อย่างไร
แล้วสาเหตุเขาทำลูกหล่นจริงหรือ
คุณตั้งใจเอาเด็กไปวางไว้หรือเปล่า

เด็กน่าจะมีอาการบาดเจ็บมากกว่าที่เขาเป็นหรือเปล่า

ดูข่าวนี้ในฐานะคนเป็นแม่สะเทือนใจเหมือนกัน